ซึ่งไทยรัฐทีวีจะมาย้อนรอยเส้นทางชีวิตแล้วก็ประวัติของอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังกันนะคะ
ซึ่งนายบรรหารศิลปะอาชาเป็นชาวสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วก็เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
สมรสกับคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชามีบุตรธิดาสามคน
สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีและโทจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
ก่อนที่นายบรรหารจะโลดแล่นบนถนนการเมือง
ก็ได้ประกอบธุรกิจส่วนตัวด้วยการเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
จนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ
ภายหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ถูกนายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณ
คนบ้านเดียวกันเนี่ยชักชวนให้เข้าสังกัดพรรคชาติไทย
การเลือกตั้งสสทั่วไปในทุกครั้ง
หลังจากนั้นชื่อของนายบรรหาร
ก็ได้รับความไว้วางใจจากคนสุพรรณบุรี
ให้เป็นตัวแทนเข้าไปทำงานในสภา
และเมื่อสะสมประสบการณ์ทางการเมืองสักระยะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการพักชาติไทย

ในสภาผู้แทนรัศดรปีเดียวกันครั้งแรก
ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อย
ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยค่ะ
และขณะที่นายบรรหารนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ได้รับภารกิจจัดงานสำคัญระดับชาติหลายครั้งนะคะ
โดยเฉพาะการจัดพระราชพิธีกาญจนาพิเศษ
ประเทศไทยต้องเป็นเจ้าภาพประชุมผู้นำอาเซียนยุโรปผู้นำเอเชียยุโรป
เป็นเจ้าภาพประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่๕
และเจ้าภาพซีเกมครั้งที่สิบแปดที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ส่วนผลงานการเมืองชิ้นโบแดงก็คือ
พักชาติไทยได้เริ่มเปิดแคมเปญหาเสียงปฏิรูปการเมือง
จนเป็นรากฐานสำคัญก่อนที่จะนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ
สิ่งที่นายบรรหารต้องเจ็บปวดที่สุดนะคะก็คือ
ย้อนไปเมื่อวันที่พักชาติไทยที่มีตำนานมาถึง สามสิบสี่ ปี
ต้องปิดฉากลงในวันที่นายบรรหารนั่งตำแหน่งหัวหน้าพัก
ด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคชาติไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี
และในห่วงสุดท้ายของชีวิตแม้ว่านายบรรหารจะพ้นโทษแบนการเมืองแล้วนะคะ
แต่นายบรรหารก็ไม่ละทิ้งสนามการเมืองค่ะ
ยังคอยเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพักชาติไทยพัฒนามาโดยตลอด
และแม้วันนี้นะคะจะไม่มีลมหายใจของมังกรการเมืองแห่งสุพรรณบุรี
หรือว่าเจ้าของฉายาหลงจู้การเมืองไทย
หรือว่าแม้แต่คำที่สื่อเรียกติดหูว่าเติ้ง
พร้อมปิดตำนาน สี่สิบสอง ปีบนเส้นทางการเมืองของนายบรรหาร
แต่คติประจำตัวที่นายบรรหารยึดถือมาเสมอ
ก็คือจะต้องสัจจะกระตันยู
ย่อมไม่มีวันเสื่อมคลายในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปอีกนานเลยล่ะค่ะ
ครับซึ่งล่าสุดนะครับ
ทางด้านของนายนิกรจำนงสมาชิกสภาขับ
เคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปทแล้วก็เป็นที่ปรึกษา

ซึ่งถือว่าเป็นคนใกล้ชิดของท่านบรรหารศิลปอาชา

บอกว่าหากจะรายงานข่าวเกี่ยวกับพิธีศพของท่านบรรหาร
ให้ไปรอที่วัดเทพศิรินในช่วงเย็นที่สาราสิบสี่เลย
เนื่องจากทางโรงพยาบาลสิริราชปิยมหากาบรุณ
ขอความร่วมมือไม่อนุญาตให้เข้าไปทำข่าวในบริเวณอาคารนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ

สักครู่เดี๋ยวคงจะรายงานบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ
แต่ทางโรงพยาบาลก็มีความจำเป็นที่ต้องจัดระเบียบ
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบด้วยนะครับ